เดี๋ยวช่วงแรกวันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศควันหลงของเทศกาลวันวาเลนไทน์กันหน่อยค่ะ
ถึงแม้ดิฉันเนี่ยจะไม่มีคู่ไม่มีดอกมงดอกไม้แต่ดิฉันก็ไม่เสียใจ
เพราะว่าดิฉันมีเงินซื้อเอง
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีการให้ดอกไม้ของคู่รักเนี่ยเขามีรูปแบบไหนกันบ้าง
เขาบอกว่าถ้าให้ดอกไม้ธรรมดาโลกไม่จำต้องมีการเซอร์ไพรส์ ต้องเขินด้วยเหรอ
มาเป็นช่อมาเป็นรากมาเป็นกรวย

ให้แม่นเลยแหละหน้าตาแบบนี้ทำอย่างนี้กับฉันใช่ไหม

ยกกรวย ช่อนี้เพื่อเธอจริงนะคะเป็นไงคุณผู้ชมบอกแล้วว่าให้ดอกไม้ให้ธรรมดามันไม่ได้
ธรรมดาใครเขาก็ให้กันธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำหรอกมันต้องแบบนี้
นอกจากโลกจำแล้ว ครูจำแม่นเลยใครเอาของของโรงเรียนไปทำแบบนี้นะพอถ่ายคลิปนี้เสร็จปั๊บ ประกาศประกาศ
เด็กชายชนะพบคุณครูใหญ่ที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้รอบเสาทงตอนนี้ต้นเข็มแหว่งไปแล้ว

เป็นการจีบสาวในวันวาเลนไทยแบบประหยัด
ฉันไม่รู้จะสงสารผู้หญิงหรือสงสารโรงเรียนก่อนดี
คือพูดแบบนี้ไม่เสียตังค์เลยนะคุณนะ
นึกออกไหมเห็นไอเดียแบบนี้ก็น่ารักดีแหละ
เขาก็คงจะแซวกันหยิกแกมหยอกกันนะคะ
อย่าลืมเนาะเอาไปเก็บที่เดิมด้วย
เอาไปคืนจราจรหน่อยนะคะตอนนี้เนี่ย
ให้กับคนสวนที่โรงเรียน
พันโรงนะคะก็มีเพลงให้กับน้องคู่นี้ด้วยไปฟังกันค่ะ
เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก ให้เธอคนเดียว ให้ทั้ง กรวยให้ทั้งกระถางให้ทั้งสวนเลยเธอ ที่รัก ค่ะ อืมอืม
ถ้าเกิดว่ามีผู้ชายเอาแบบนี้มาให้คุณนิวนาวคุณต้องรู้สึกไงคะ?
ฉันคงจะต้องรู้สึกว่านี่คือไม่มีใครเหมือนเขาที่สุดแล้วล่ะ ใช่เป็นแบบ

มีผู้ชายเดินมาผักลงดงดอกเข็ม
ผักผักลงไปในดงดอกเข็ม

เขาจีบคุณเหรอ ใช่ดิฉันว่าเขาจีบเพราะว่าดอกไม้เต็มเสื้อที่ฉันขึ้นมาหมดเลย
ดอกเข็มสีแดงสีเหลืองติดเสื้อนักเรียนขึ้นมาหมดเลยคุณ
ชัดเจน ไม่ได้จีบ มีดินมีดินติดด้วยนะ
เขาไม่ได้จีบเขาน่าจะถีบคุณ
ลงไปในดงดอกเข็ม ค่ะโอ้ได้ดอกไม้เต็มตัวเลย
ใจผิดมาทั้งชีวิตเลยนะเนี่ย อุตส่าห์อวด
เขาไม่ได้จีบเหรอ เป็นวิธีที่เก๋นะ ผมคิดว่าน่าจะ
ก็ไปปฏิเสธเขาด้วยสิตอนนั้นน่ะ เอาคุณผู้ชมเนี่ย
เห็นคลิปแบบนี้แล้วมันนึกถึงในวัยเด็กใช่ไหมว่า
เคยจีบใครหรือมีใครเคยมาจีบอะไรแบบนี้มันก็เหมือนย้อนวัน
แต่คุณโดนถีบ วิธีสมัยเด็กที่เวลาจีบกันมันก็น่ารัก
แปลกเก๋แบบนั้นไป ง่ายส่วนใหญ่นะเวลาผู้ชายจะจีบผู้หญิง
ในยุคสมัยนั้นเด็กนะเขียนจดหมายครับ โอ้โหคลาสสิกมาก
กระดาษเล็กฉันชอบเธอนะ แล้วก็ฝากเพื่อนไป
สมุดเล็กแล้วก็กำเอาไว้ในมือแบบเราไม่กล้าให้ไง
พอถึงเวลาจะไปให้ปั๊บอย่างนี้มือสั่น แล้วก็ให้ฝากไปอะไรอย่างนี้นะ
พอเขาขยี้ดูเท่านั้นแหละ โอ้โหเรียบร้อย คลี่ดู น้ำตาไหลเลยเนาะ
ตาไหลอ่านไม่ออกหมึกมันเลอะเลือนหมดแล้วเพราะว่ามือมันเปียกไง
หมึกซึมเหรอที่เขียน ใครเขาบอกให้เขียนหมึกซึม หมึกซึมหมดแล้ว
บางทีบางคนก็เขียนเขียนเสร็จแล้วแบบปลาใส่ ค่ะแทนที่จะดีใจ หินที่ปลาใส่
โอ้โหให้ปลากระดาษใส่สิปลาหินใส่ทำไมหัวตรงหัวแตก